คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะเครียดกันไปมากกว่านี้
เบรกอารมณ์ให้มันผ่อนคลายหน่อย

แล้วที่เห็นเนี่ยเขาจะเอาหมึกกระตอยตัวเล็กมาทำ

ต้องเอาหมึกกะตอยมาทำหมึกหยิบหวาน

ที่อำเภอแหลมสิงห์ของจันทบุรีค่ะ
ซึ่งเมนูหมึกหยิบหวานสูตรโบราณดูสิ

แล้วก็หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลปี๊บ

แล้วก็เอาหมึกกะตอยสดที่ล้างทำความสะอาด

เคี่ยวให้น้ำตาลแล้วก็เกลือเนี่ยมันซึม

หมึกหยิบหวานเนี่ยมันจะหวานหวานเค็มๆค่ะ
แล้วก็บางตัวมีไข่แน่นเต็มท้องด้วย

เดือดปุดๆๆๆแล้วก็ให้น้ำแบบมันซึมเข้าไปในตัวหมึกอะเนาะ
ทานกับข้าวสวยร้อนโอ้ยฟินค่ะ
ครับ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นี่กันต่อเลยนะฮะ
ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลากระเบนสวยงามคุณ
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สิบ
ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ
ปัจจุบันฟาร์มแห่งนี้มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลากระเบนกว่า ห้าร้อย ตัวคุณ
ผลิตลูกปลากระเบนสวยงามได้ปีละประมาณแปดร้อยตัวนะคุณ
นี่คุณดูสินี่ลายจุดขาวดำแบบนี้นะครับ
ในฟาร์มมีการเพาะพันธุ์ปลากระเบนแบล็คไดมอนด์ก็คือเนี่ยฮะ
แล้วก็ยังมีปลามังกรอโรวาน่าคุณ
มังกรแต่ละตัวนะแพงมากนะตัวเป็นแสนนะ
แล้วก็มีตลาดส่งออกในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะโซนเอเชียยุโรปอเมริกา
ราคาเริ่มต้นอย่างที่บอกไปทั้งปลากระเบนแล้วก็ปลามังกร

แต่ถ้าคุณอริยาบอกอีกตัวนั้นสวยกว่าอยากได้ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ทำไมสวยจังเลยเนี่ยหลักล้านนะจ๊ะ

นำเข้ามาจากประเทศบาซิลแล้วก็แถบอเมริกาใต้นะฮะ
มีพื้นลำตัวสีดำเงามีจุดสีขาว
สว่างกระจายรอบตัวอย่างกับดวงดาวเลยคุณ
จนถึงหางแล้วก็ใต้ท้องนะฮะ

วิธีการดูว่าตัวไหนแพงตัวไหนถูกคุณ

ยิ่งจุดมีขนาดใหญ่และขาวจั๊วไอ้ตัวนี้

สีขาวจั๊วจุดใหญ่หางสั้นจะมีราคาแพงจ้า
คือราคาอาจจะพุ่งไปเป็นล้านได้ใช่ไหม
ใช่ฮะพ่อพันหนึ่งตัวต่อแม่พันสี่ถึงห้าตัว
โจ๊ะแล้วแล้วก็จะได้ลูกออกมาคุณ
ปีหนึ่งนะออกลูกครั้งละ๓๕ตัว
ปีให้ลูกสามครั้งคุณ
เลี้ยงจน สามสี่ เดือนก็ขายได้แล้วนะครับ

เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดหนองคายไปแล้วนะฮะ
เปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจเข้าไปศึกษาเข้าไปชม

อัตราค่าเข้าชมผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็เด็กห้าสิบบาท
ใช่ค่ะโอ้คุณสุดสกุลมีการบอกในเทคนิควิธีการดูตัวถูกตัวแพงอันนี้ฉันก็